เปิดปฏิบัติการกองทัพกับ สิบสอง ปีไฟใต้
นับจากวันที่ไฟเริ่มโหม
เหตุรุนแรง มีเพียงกลุ่มบุคคลบางกลุ่มที่ได้ประโยชน์
ความเข้าใจเข้าถึงพัฒนาเป็นแนวทางพระราชทานที่ใช้ได้จริง จนถึงวันที่แสงแห่ง
สันติภาพเริ่มฉาบทา เจาะทุกกลยุทธ์กับทุกความทุ่มเทในไทยรัฐนิวส์โชว์